สำหรับคนที่เป็นแฟนหวานเย็นหรือว่าไอศครีม
พลาดไม่ได้นะครับกับพิพิธภัณฑ์ไอศครีมที่มหานครนิวยอร์ก
เพราะว่านอกจากจะได้เรียนรู้ประวัติการคิดการทำไอศครีม

ยังมีทั้งสระว่ายน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำตาลแต่งไอศครีม

ฟังแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ต่างจากฉากภาพยนตร์

อย่างเรื่องชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตครับ
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ไอศครีมในมหานครนิวยอร์กของสหรัฐ
ผลงานที่ได้รับแรงบันดาลใจ
มาจากจินตนาการของมาเยลลิสบัน
หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งวัย ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งในวัยเด็กเธอฝันอยากจะลงไปว่ายน้ำ
ภายในสระที่เต็มไปด้วยน้ำตาลคละสี
สำหรับตกแต่งไอศครีม
บอกว่าไม่มีใครคิดว่าความฝันในวัยเด็ก
จะสามารถเกิดขึ้นและบรรลุผลจริงได้
ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจลงมือทำ
ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่วิเศษสุดสำหรับเธอ
นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจ
ที่ได้เห็นพิพิธภัณฑ์เป็นรูปเป็นร่าง
และทุกคนก็สนุกสนานเป็นอย่างมาก
จากนี้ยังบอกด้วยว่าตัวเธอเองไม่ได้เป็นศิลปิน

มีหัวด้านธุรกิจและความรู้ด้านการออกแบบนิดหน่อย
จึงนำทั้งสองอย่างมาผสมผสานเข้าด้วยกัน
ดังนั้นที่นี่จึงไม่ได้เป็นพิพิธภัณฑ์จริง

สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เกิดบางสิ่งบางอย่าง
ที่จะยืนยาวต่อไปไม่รู้จบ
อันจะนำมาซึ่งความสุขที่เพิ่มขึ้น
และนี่ก็คือวัตถุประสงค์ของโครงการนี้
โดยผู้เข้าชมนิทัศกาลภายในพิพิธภัณฑ์
จะได้สัมผัสและเก็บเกี่ยวประสบการณ์เกี่ยวกับไอศครีม
ผ่านการจัดแสดงด้วยกันทั้งหมด หก ห้อง

ซึ่งเปิดให้ผู้เข้าชมลิ้มลองความอร่อยของไอศครีมหลากหลายรสชาติกันแบบฟรีๆ
อกจากนี้ยังมีห้องที่ตกแต่งประดับประดาไปด้วยลูกโป่งที่สามารถรับประทานได้
และความพิเศษยังไม่หมดอยู่แค่นี้
เนื่องจากภายในลูกโป่งยังบรรจุก๊าซฮีเลียมเอาไว้
ซึ่งจะเปลี่ยนเสียงให้แหลมเล็กจากปกติ สร้างความสนุกสนานและเรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดี
แต่สิ่งที่ดึงดูดผู้เข้าชมมากที่สุดภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น
สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่บรรจุด้วยน้ำตาลสำหรับโรยตกแต่งไอศครีมหลากสีสันในปริมาณกว่า สี่ ตัน
และยังเปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมได้ลงไปแหวกไหว้ได้ตามอัธยาศัย
สำหรับส่วนจัดแสดงถัดไปคือห้องช็อกโกแลตแชมเบอร์ที่ผู้จัดงานได้เนรมิตน้ำพุช็อกโกแลตมาตั้งไว้
พร้อมด้วยจอขนาดยักษ์ฉายวิดีโออิเมอร์ซีฟเกี่ยวกับช็อกโกแลตละลานตา
อกจากนี้ภายในพิพิธภัณฑ์ยังมีผลของต้นเมราเคิลอบแห้งให้ได้ลิ้มลอง
โดยผลไม้ดังกล่าวจะเปลี่ยนรสชาติความเปรี้ยวให้กลายเป็นรสหวานอย่างน่าอัศจรรย์
ส่งผลทำให้ไอศครีมที่ผู้เข้าชมได้ลิ้มรสหลังจากนั้นไม่หลงเหลือความเปรี้ยวอยู่เลย
ส่วนสุดท้ายของการจัดแสดงจบลงที่ห้องทินเดอร์แลนด์ ซึ่งเป็นสนามเด็กเล่นที่ประกอบไปด้วยกระดานหก
ออกแบบจากรูปร่างของที่ตักไอศครีม และชิงช้ารูปไอศครีมแซนด์วิช
ที่สามารถนั่งได้พร้อมกันทีเดียวถึงสองคน และนอกเหนือไปจากไอศครีมรสชาติพิเศษที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยเฉพาะสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ด้วยฝีมือของเออร์วิน อดัม นักวิทยาศาสตร์ด้านอาหาร และผู้ก่อตั้ง Future Food Network แล้ว
ในแต่ละสัปดาห์ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังจะนำเสนอของหวานแช่แข็งที่มาจากร้าน
ไอศครีมชื่อดังของเมืองสลับสับเปลี่ยนกันไปด้วย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะ
แสดงขึ้นเป็นการชั่วคราวเท่านั้น โดยเปิดให้บริการประชาชนมาตั้งแต่วันที่
ยี่สิบเก้า กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา
และได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้เข้าชมมาโดยตลอด
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน